เวลาที่เวลานักเรียนมาสายคุณครูก็ทำโทษ
เคยโดนป่ะเคยโดนป่ะ เออหักจิตพิสัยบ้างยืนหน้าห้องอะไรบ้าง แล้วถ้าครูมาสายอะครูมาสายจะโดน โดนอยู่แล้ว อ่า
ไร อาจารย์ อาจารย์เลทหนึ่งนาทีค่ะ

อาจารย์

เช็คขาดค่ะ

อาจารย์ อาจารย์มาสายอะ เช็คขาดแล้ว
ถ้าเป็นภาษาตอนนี้อาจารย์ออกแนวเลิกลัก เลิกลักทีเดียวเพราะว่าลูกศิษย์นะฮะ
ล็อกประตูซะแล้วได้แต่ยิ้มอ่อนนะฮะ
ศิษย์แก้เผ็ดครับบอกทีพวกหนูมาสายครูล็อกห้อง
ตัดคะแนนอีกคราวนี้ขอเอาคืนครูมาสายหนึ่งนาทีเช็คขาดเลยว่า โอ้ โหดมากนะฮะ เข้าใจหัวอกพวกหนูยังคือเขาหยอกกัน ครูกับนักเรียนเขารักกันก็หยอกกันนะครับก็ลูกศิษย์เนี่ยเป็นนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะภูเก็ตเอามาโพสต์ไว้ในโลกออนไลน์ปราล็อกห้องเลย อ๋อกฏว่าวันเดียวคนดูไปล้านกว่า นะฮะ ชาวเน็ตก็พา โอ้ เหรอ
กันแซวเนี่ยนะฮะเข้าสุภาษิตที่ว่าผิดเป็นครูนะครับถ้าผิดบ่อยๆอาจจะเป็นถึงขั้นอธิการบดีได้
อย่าผิดบ่อยเลยครับเป็นแค่ครูก่อนดีกว่า
บางคนก็คิดแทนครูบอกว่าไม่เป็นไรครูมาสายหนึ่งนาทีใช่ไหมครูรับผิดชอบ

กลัวครูชดใช้ฮะ โอ้โห
ที่ไหนนะภูเก็ตภูเก็ตครับภูเก็ต